มาดูขบวนหาเสียงครั้งสุดท้ายของพรรคภูมิใจไทยครับ
มีหมุดหมายอยู่ที่แยกราชประสงค์
ท่ามกลางการจับตามองว่าการเคลื่อนขบวนวันนี้
คุณชูวิทย์จะมาหรือเปล่า อยู่ กับนักข่าวของเราครับคุณเขี้ยววิมลวัน อ๋อใช่ค่ะ
ธรรมภักดีรอรายงานสดอยู่แล้วเชิญครับ

ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพรรคที่อยู่ในความสนใจของประชาชนพรรคภูมิใจไทย

เดี๋ยวเราจะให้ช่างภาพนะคะแพลนไปดูบรรยากาศล่าสุดในขณะนี้

เราจะเห็นได้ว่าบรรดาลูกพักภูมิใจไทย
บรรดาผู้ลงสมัครวันนี้นะคะ
มีการเตรียมที่จะเคลื่อนขบวนออกจากพักภูมิใจไทย
ซึ่งเดิมนั้นหมุดหมายสำคัญของพักภูมิใจไทย
ก็คือจะไปที่แยกราชประสงค์
ออกจากพักในเวลาประมาณแปดนาฬิกาสามสิบนาที
แล้วตัวนี้ก็มีการอุ่นเครื่องกันแล้วนะคะ

แต่ว่าล่าสุดนั้นมีการชี้แจงออกมาจากพรรคภูมิใจไทยบอกว่า
หมุดหมายเดิมแยกราชประสงค์อาจจะไปไม่ถึงแล้วนะคะ
อาจจะไปเพียงแค่อนุสวรีชัยสมรภูมิเท่านั้น
เนื่องมาจากว่ามีการเปลี่ยนตลอดเวลานะคะ
ซึ่งในขณะนี้ค่ะทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูล
หัวหน้าพักภูมิใจไทยก็เดินทางมาถึงบริเวณพักภูมิใจไทย
เพื่อที่จะเตรียมขึ้นรถหาเสียงครั้งสุดท้ายในวันนี้นะคะ
แล้วก็จะมีการพูดคุยกับสื่อมวลชนเกี่ยวกับความมั่นใจต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ

เดี๋ยวคุณอนุทินนะคะก็จะมีการทักทายผู้สมัครค่ะ
ตอนนี้นะคะก็กำลังทักทายผู้สมัครผู้สมัครอยู่ในพื้นที่นะคะ
ซึ่งมีเรื่องของความมั่นใจนะคะ
ในการที่จะลงพื้นที่หาเสียงครั้งสุดท้ายในวันนี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะไปฟังในส่วนของการให้สัมภาษณ์ของคุณอนุทินค่ะ
วันนี้เราก็ จะนั่งรถแห่นะครับทั่วกทม.

ที่ให้การสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยมาโดยตลอดนะครับ
เวลาเราไปปลาใสที่ไหนลงพื้นที่เยี่ยมเยี่ยนประชาชนที่ไหน
ก็ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่น

แล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้อง ไปขอบคุณพี่น้องประชาชน
ในช่วง วันศุกร์ดิบนี้แหละนะครับ
ครับ ได้กำชับการหาเสียงของผู้สมัครวันนี้ยังไงบ้างไหมคะ
ไม่มีแล้วเดี๋ยววันนี้หลังบ่ายสามก็ แยกย้ายกัน นะครับ
ไป เฝ้าพื้นที่แล้ว
อ่านี่แหละฮะเป็นบรรยากาศของคารวานพรรคภูมิใจไทยนะครับ ครับ
มีทั้ง คุณอนุทินแล้ว ก็คุณบีพุทธิพงศ์ ค่ะ ไม่มีครับ

แต่ว่าเท่าที่ดูตอนนี้ยังไม่เจอคุณชูวิทย์นะ